ผมมีคำถามสามคำถามในฐานะประชาชน กับ

ผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคใหญ่

พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคใหญ่

การที่มีโอกาสจะจัดตั้งรัฐบาล

ต้องใช้ใหม่นะครับ

บอกวันที่ประกาศพรุ่งนี้ค่ะ

บอกค่ะ ต้องประกาศพร้อมกัน เราจะ ต้องมีกิมมิคในการใน การประกาศด้วยพรุ่งนี้อย่างเป็น ทางการเปิดสามราย ชื่อครับสมมุติแล้วกันนะครับ
วันนี้ประชาชนจะเลือกพรรคเพื่อไทย
อย่างผมเนี่ย ผมต่อต้านกัญชา ผมก็ต้องไม่เอาพรรคภูมิใจไทย ผมอยาก
ผมอยากรู้ว่าพักเพื่อไทยมีจุดยืนอย่างไร
ในการที่ผสมกับพักอื่น
สมมุติว่า พรรคเพื่อไทยได้สามร้อยกว่าได้จัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวมันไม่มีปัญหา
แต่ถ้าพรรคเพื่อไทยต้องร่วม
กับ พรรคอื่นๆเนี่ย ยกตัวอย่างพรรคภูมิใจไทย พรรคเพื่อ
ไทย จะมีคำตอบให้ประชาชนอย่างผมอย่างไรครับ คุณหมอชลน่านตอบ
มีคำตอบให้ชัดเจนอยู่แล้วครับ
ในการที่เราจะจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
เรามั่นใจว่าเราได้คะแนนมากเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
โดยเฉพาะ สามร้อยหรือสามร้อยสิบเนี่ย
อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องมีพรรคร่วม
เพราะว่ามันต้องอาศัยเสียง สามร้อยเจ็ดสิบหก ให้ได้

เราเองจะร่วมมือกับพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์แนวทางการทำงานเหมือนกับเรา
สองนะครับนโยบาย ที่เราประกาศไป
นโยบายที่เขาประกาศเนี่ยต้องไปเป็นแนวทางเดียวกัน

ไอแนวทางเดียวกับการซื้อตัวขายตัวสสไม่ได้นะไอ้พรรคไหนที่มันซื้อตัวสะสมงูเห่าเยอะที่สุดอะ เขาไม่กล้ากิน เออ

มันต้องไปด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นเราประกาศชัดเจนนะ
ชัดเจนแต่ผมรณรงค์ รณรงค์ให้ พรรคที่เป็นฝ่ายค้านกลับมาเป็นรัฐบาล และไอ้พรรครัฐบาลไปเป็นฝ่ายค้าน
ขอบคุณครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คุณชูวิทย์ และขอบคุณทุกท่านครับ เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวพักนี้ต้องเตรียมเข้าไปจับฉลากนี่คือสามคำถามจากคุณชูวิทย์นะคะ
พอดีเดี๋ยวทางข้างในต้องต้องเตรียม
ตอนนี้เหมือนคุณชูวิทย์ออนทัวร์

เพื่อจะไปถามคำถามที่เขาอยากถาม

รอว่าจะออนทัวร์ไปถึงสถานีคุณอนุทินเมื่อไหร่
เฟรมทาง ซ้าย มือ รวม ไทยสร้าง ชาติครับ